อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่ามีเขาเรียกเป็นฉายานะ
กระเทยในตำนานหรือว่าสาวประเภทสองคนหนึ่งนะครับ
เขาอ้างเพจดังในการตุ๋นซื้อขายมือถือนะครับ

ใครอยากซื้ออยากขายมาได้เลย

เป็นตัวกลางซื้อขายได้เลยเปิดมากว่าสามปีแล้วนะครับ
แล้วก็มีลูกค้าสั่งซื้อโทรศัพท์อยู่ทั่วประเทศ
แต่ว่าช่วงหลังปรากฏว่าลูกค้าโอนเงินไป

แล้วยังไงรู้ไหมคุณอันนี้เป็นภาพของการจับกลุ่ม

ในการไปล่อซื้อโทรศัพท์มือถือจากกระเทยในตำนานนี้
แล้วก็ท้ายที่สุดตามไปจับกลุ่มเองได้เลย

เออนะฮะแล้วใช้เวลาในการล่อซื้อนานนะคุณผู้ชม
ดูช่วงจังหวะของการจับกลุ่มสักนิดหนึ่งครับ
โดยให้แฟนสาวที่มาด้วยกันถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ
นายพนาเวศนาพายับหน้าบริษัทรถทัวร์แห่งหนึ่งกลางเมืองขอนแก่น
แล้วก็พยายามเค้นถามให้นายพนาเวศรับสาภาพก่อเหตุโกงเงินเหยื่อไปแล้วกี่คน
ก่อนจะใช้เชือกมัดแขนเอาไว้พร้อมกับโทรศัพท์แจ้งตำรวจสภ.ขอนแก่นนะครับ
จากการสอบถามนายเอกรินก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าได้เปิดกลุ่มเฟสดังกล่าวมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
แล้วก็มีสมาชิกกว่า สี่หมื่น คน ที่พวกเขาเปิดเฟสนี้เพราะอะไร
เพราะว่ามีจุดประสงค์มีเป้าหมายเดียวกันนะครับก็คือ
กลุ่มจะทำหน้าที่เป็นคนกลางในการซื้อขายโทรศัพท์มือถือ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีการเสนอขายผ่านกลุ่มนี้
เพื่อป้องกันการโกงจากมิจฉาชีพที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาในกลุ่ม
และหลังจากนั้นจุดประสงค์ที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง
ก็คือการวางแผนเพื่อจับตัวนายพนาเวศส่งตำรวจนี่แหละครับ
หลังจากสืบทราบว่านายพนาเวศแอบอ้างเป็นแอดมิน
หลอกลวงสมาชิกในกลุ่มอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะ
ว่าเขาแอบอ้างเป็นแอดมินหินกับแอดมินแอดมินนี่
แอดมินมี่ เออนะฮะ มินมี่
เพื่อเปิดเพจแบบนี้มานานกว่าสามปีนะฮะ
สมาชิกในเพจหลายแสนคนมีการซื้อขายสินค้ากันมาโดยตลอด
แล้วก็มีลูกค้าสั่งซื้อโทรศัพท์อยู่ทั่วทั้งประเทศ
แต่ว่าช่วงหลังพบสิ่งผิดปกติ
มีลูกค้าแจ้งเข้ามาว่ามีการโอนเงินให้แล้ว

คนที่เป็นเจ้าของแอดมินตัวจริงเขาก็ตกใจสิ

เขาไม่เคยทุจริตซื้อขายกับลูกค้าเลย
แต่แสดงว่าต้องมีคนที่มาแอบแฝงอยู่ในเพจของเขานะครับ
และท้ายที่สุดเขาก็สืบเขาก็ทราบเองนะครับ
โดยทางกลุ่มคนในเพจก็เดินทางจากกรุงเทพไปเลยนะ
ขับรถส่วนตัวกันไปตามรถทัวร์ที่นายพนาเวทนั่งไป
ตั้งแต่รถทัวร์ออกจากกรุงเทพเวลาตีสามจนกระทั่งถึงขอนแก่น
เวลาแปดโมงสี่สิบนาที
เมื่อนายพนาเวทลงรถก็เลยล็อกตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็พบว่ามีผู้เสียหายอีกกว่าสิบคน
ถูกนายพนาเวทหลอกเอาเงิน

มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นกว่า สามแสนบาท
ฟังเสียงของนายเอกรินแอดมินเพจ เฟซบุ๊ก นี้หน่อยฮะ

บอกว่าจะซื้อเครื่องนี้นะ ถ้าถ้าคนในกลุ่มเนี่ยถ้าผ่านแอดมินก็

ไอ้คนนี้ ทำสลิปเงินปลอมขึ้นมา
ชื่ออะไรเวลาเปลี่ยนใหม่หมดเลย
พวกเขาก็สืบทราบแล้วก็สะกดรอยตามด้วยตัวเองนะครับ
ขณะที่ทางด้านของตำรวจสพเมืองขอนแก่นก็
บอกว่าผู้ต้องหารับสาภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาว่าแอบอ้างเป็น
เพจดังได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์มีลูกค้าหลงเชื่อโอนเงินให้ทั้งหมดสิบราย

และทำเอกสารต่างมาเพื่อตบตาลูกค้าตัวจริงทั้งหมด
เมื่อผู้ต้องหารับสินค้าไปแล้ว
ก็จะนำมาจำหน่ายให้กับร้านรับซื้อโทรศัพท์มือถือหลายแห่ง

คือเหมือนว่าผู้ต้องหาก็รับซื้อโทรศัพท์มือถือจากลูกค้าด้วย
เสร็จแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือที่ได้จากลูกค้าเอาไปขาย
และนำเงินที่ได้ไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
ศัลยกรรมครับเสริมจมูกทำศัลยกรรม
เพราะต้องการจะเปลี่ยนแปลงเรือนร่างของตัวเอง
ให้เป็นผู้หญิงมากที่สุด
นอกจากนี้ยังมีคดีลักทรัพย์ในพื้นที่สพเมืองประจวบคลีขันด้วย
ซึ่งขณะนี้เองก็ได้อายัดผู้ต้องหารายนี้ไว้
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วต่อไป
แต่ว่าหลังจากที่คนเข้าไปดูคลิปเหล่านี้ที่แชร์กันในโลกโซเชียล
ก็มีวิพากษ์วิจารณ์สองด้านนะ
คือหนึ่งก็บอกเออกลุ่มแอดมินเก่งจัง
คือสะกดรอยตามไปจนเจอจับกลุ่มได้ช่วยเหลือตำรวจ

น่าจะให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเข้าจับกลุ่ม
แต่เขาก็อยากจะอาจจะเป็นการที่อยากจะให้รวมตัวกัน
เพื่อที่จะหาหลักฐานให้ตำรวจด้วย